เอามาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่หญิงสาวนะคะถูกสามีสาดน้ำกรดในขณะที่นอนหลับอยู่นะคะ
และทีนี้เธอบาดเจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คุณอัจฉริยะจับคดีนี้อยู่นะคะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลจะออกมาบอกว่าไม่ได้ปฏิเสธการรักษา
แต่คุณอัจฉริยะเดินหน้าต่อ พยายามหาหลักฐานนะคะ ชี้ไปให้ได้ว่าโรงพยาบาลพระรามสองปฏิเสธการรัก
ษา วันนี้ค่ะมีการนำตัวพยานนะคะเป็นพยานปากสำคัญสองคนคือคนขับรถแท็กซี่คันแรกก็คือขับพาหญิงสาวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยออกจากบ้านมาที่โรงพยาบาลพระรามสองค่ะ
อีกหนึ่งคนขับจากพระรามสองไปโรงพยาบาลบางมดคือจุดที่เธอเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เอาสองคนนี้คนขับรถแท็กซี่มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ
กับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.
ส่วนช่วงเช้าอีกหนึ่งเรื่องที่คุณอัจฉริยะก็ยังจับอยู่เหมือนกัน
ก็คือเรื่องของการต่อเติมอาคารแบบผิดกฎหมาย

เพราะว่าก่อนหน้านี้ลงพื้นที่ไปที่ผอสำนักงานเขตใช่ไหมคะ
ไปยื่นเรื่องบอกว่าให้ดูหน่อยซิว่าก่อนหน้านี้ปี สองพันห้า
โรงพยาบาลพระรามสองมันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ตอนนั้นมีการปรับปรุงแล้วหรือยัง
แล้วมีการต่อเติมแบบผิดประเภทหรือเปล่า
ก็เลยยื่นหนังสือนะคะวันนี้เดินทางไปยื่นหนังสือ
ร้องขอให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตรวจสอบการออกไปอนุญาตเกาะสร้างอาคาร
ใบอนุญาตขอเปิดใช้อาคารการออกใบอนุญาตดัดแปลงอาคาร
ใบอนุญาตตรวจสอบการใช้อาคารประจำปีและทุกสี่ปีของโรงพยาบาลพระรามสอง
โดยมีนายทวีศักดิ์เลิศประพันธ์รองผู้ว่ากรุงเทพเป็นคนรับเรื่อง
อัจฉริยะบอกว่าหลังจากไปยื่นหนังสือต่อสำนักงานเขตบางขุนเทียน
ได้ข้อมูลมาอย่างหนึ่งบอกว่าน่าจะมีการทุจริตเรื่องการออกใบอนุญาตก่อสร้างของโรงพยาบาล
ซึ่งข้อเท็จจริงต้องขออนุญาตที่สำนักงานการโยธากรุงเทพมหานคร
การขอใบอนุญาตต่างเกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ย ต้องขอที่กอทมนะคะ
ไม่ได้ออกโดยเขตนะคะซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อย
นอกจากนี้อย่างที่คุณโรสลินบอกไปเมื่อปี ห้าเจ็ด
เคยเกิดไฟไหม้ไงที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ
ตรวจสอบไปพบว่าในอาคารไม่ได้มีการติดตั้งสปริงเกอร์
ซึ่งก็คือตัวที่พอเครื่องจับควันเนี่ยพอเขาจับควันได้เขาก็จะปล่อยน้ำออกมา
ที่นี่ไม่มีก็เลยอยากให้กรทมเข้าไปตรวจสอบว่าการก่อสร้างมีมาตรฐานหรือเปล่านะคะ
ขณะที่รองผู้ว่ากรุงเทพระบุว่าจะส่งหนังสือให้สำนักงานการโยธาและสำนักงานเขตบางขุนเทียน
ตรวจสอบเอกสารหลักฐานว่าตรงตามที่ร้องเรียนหรือไม่
และยืนยันการขอใบอนุญาตใช้อาคารดัดแปลงอาคารทุกหน่วยงานต้องดำเนินการไปตามระเบียบขั้นตอนนะคะ
หากพบการกระทำผิดก็จะมีหรือว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนรู้เห็นเนี่ยจะถูกดำเนินคดีทั้งหมด
ส่วนช่วงบ่ายคุณอัจฉริยะก็เดินดำเนินเรื่องนี้ต่อนะคะ
แต่เป็นทางเกี่ยวกับเรื่องของหาหลักฐานเพิ่มเติมว่าทางโรงพยาบาลพระรามสองปฏิเสธการรักษา
คุณอัจฉริยะ รวมทั้งพยานคนอื่นๆ ลูกสาวของผู้เสียชีวิต คนขับรถแท็กซี่ในวันเกิดเหตุสองคน
ไปกันเลยค่ะ ไปให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการรับเรื่องราวร้องทุกข์
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข กรณีที่โรงพยาบาลพระรามสองปฏิเสธการรักษานะคะ
หลักฐานบางส่วนที่นำมาวันนี้คือคลิป บอกว่าเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
ทั้งนี้นะคะจากการเช็คข้อมูลเวทระเบียนคุณอัจฉริยะบอกว่า
ในวันที่เกิดเหตุไม่มีหมออยู่เวรที่โรงพยาบาลพระรามสองด้วย
ตัวเองมั่นใจมากว่าจะสามารถเอาผิดกับโรงพยาบาลได้อย่างแน่นอนนะคะ
ทั้งนี้นายอัจฉริยะระบุว่าตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วเอาจริงๆนะแม้ว่าจะมีการแถลงข่าวอะไรไป
ก็ตามคุณอัจฉริยะบอกว่าครอบครัว

หรือจากปากผู้บริหารแม้แต่ครั้งเดียว

มันก็ไม่เกิดการเจรจา
ไม่มีจุดเริ่มต้นของการไกล่เกลี่ยใดนะคะ
นี่เป็นช่วงของวันแรกที่เกิดเหตุเลย

เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมา

ทีนี้ญาติของผู้เสียชีวิตที่มาวันนี้

ที่มาเนี่ยเพราะว่าอยากได้ยินคำขอโทษ
ส่วนเรื่องของการเจรจาค่อยว่ากันต่อไป
แต่อย่างแรกขอได้ยินคำขอโทษก่อนนะคะ

และตำรวจสนท่าข้ามรับเป็นคดีเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ